เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะความหึงหวงครับ ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะเตือนแล้วนะ พอเองมาแตะก็เลยต้องยกพวกไปตี ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ อืม
บางทีก็มีทั้งมีดมีทั้งไม้แล้วมียิงปืนขู่ด้วยนะนี่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาใช่ไหมครับ
อ้าวถัดไป สามสิบเอ็ด ตุลามาก่อเหตุอีกแล้วครับ
สามวันนะนะหลังจากเหตุแรก ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวนะฮะนี่มากันอีกแล้วแล้ว อุ้ยอุ้ย
เหมือนจังหวะ เหมือน เหมือนเดจาวูไหม เหมือน เห็นภาพซ้ำไหม โอ้ โอ้โอ้ โอ้
แต่เราไม่อยากเดจาวูแน่แล้วคือทำแบบนี้นี่คืออะไร
นี่บ้านป่าเมืองถึงหรืออย่างไร ที่เขาปาเข้าไปนั่นเป็นหอพักนะครับ
แล้วก็มีนักศึกษาทั้งหญิงและชายเขาพักอาศัยอยู่เนี่ยมาก่อเหตุกันแบบนี้ฮะ
พาพวกยกกันมาปลาขวดเหล้าบ้างเอามีดเอาไม้มายิงปืนขู่บ้างนะครับ
ทำให้ทางเจ้าของหอพักต้องแจ้งตำรวจเพราะเหตุการณ์นี้นอกจากก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
เกิดความวุ่นวายแล้วเกิดความเสียหาย มีคนเจ็บขอดูคนเจ็บหน่อย ค่ะ
สภาพบาดแผลโดนฟันฮะ มีคนโดนฟันดูแผลสิครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
ค่ะ เออ นี่คือดีขึ้นแล้วนะ แล้วมีคนโดนฟันบางคนอาการสาหัสครับ
เหตุผลคนใดทำไมคนกลุ่มนั้นเขาถึงมาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นวินโดคู่ได้ครับ
วงจรปิดที่ก่อเหตุกับคนเจ็บ เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
คนเจ็บเนี่ยนะฮะเขาอาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้
มันจะเป็นห้องห้องมีประมาณสักสิบห้อง แล้วก็มีคนพักอาศัยเนี่ย
มีทั้งนักศึกษาหญิงและผู้ชาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิครับ
นี่นะฮะ ต้องการที่จะมาเตือนและแก้แค้นเนื่องจากว่าอะไร
หนึ่งในกลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาทะเลาะกับคนเจ็บ

มีชื่อแก๊งแก๊งเทโลแก๊งเทโลเนี่ย
ชาวบ้านว่ากันว่าเป็นกลุ่มกวนของคนที่เป็นแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ
แล้วจะไปหาสมุนพักพวกเป็นนักศึกษาชาย
จ่ายค่าจ้างเป็นเงินเล็กน้อยเพื่อไปซื้อเหล้ามากิน
แล้วก็รวมกลุ่มกันไปตระเวนก่อเรื่องก่อเหตุกันแบบนี้

ผู้ชายสองคนครับชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
ก็เลยเป็นที่มาของภาพเหตุการณ์วงจรปิดนี้แหละครับ

แล้วก็มีบางคนเจ็บโดนฟันเข้าไปที่บริเวณข้างหลังที่เป็นแผล

เสียงปืนที่ยิงคือยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่ครับ

พฤติการเบื้องต้นในฝั่งคนก่อเหตุคือ
มีทั้งขวดเหล้าเอามาคว่างปลาทำให้เกิดความเสียหาย

ใช้มีดใช้ไม้ดูสิครับบาดแผล

เจ้าของหอพักบอกว่าแจ้งตำรวจแล้วนะครับ
แจ้งตำรวจบอกว่าในหอชั้นมีนักศึกษาถูกฟันบาดเจ็บ
แล้วก็อยากให้ตำรวจจับกลุ่มกลุ่มคนที่ก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
เพราะถ้ายังจับไม่ได้เกิดย้อนกลับมาอีกอะ

ห่างกันไม่กี่วันก็มาก่อเหตุติดกันแล้วนะ

คุณตำรวจในพื้นที่ชายภูมิต้องเร่งจับกลุ่ม